คนที่มีคู่โปรดระวังเพราะว่าถ้าคนโสดเขาทนไม่ไหวกับคนที่มีคู่

คุณคิดดีถ้าคุณจะชวนดิฉันไปลอยกระทงวันนี้

คือคนที่เขาไม่มีคู่เขาก็ทนไม่ไหวไง

แหมมากับผู้ชายเหรอฉันหมั่นไส้
นี่จัดให้ซะเลย

ไม่มั่นใจทำไมไม่มั่นใจคุณมีคู่เหรอ?
ไปไปกันได้หมดไปกันให้ครบทุกคน
ใครอยากไปลอยกระทงกับผมไปได้เลย
เขาบอกว่าให้ลนรงค์ให้ลอยกระทงหนึ่งครอบครัวหนึ่งหน่วยงาน
ก็ไปกันเยอะแล้วแค่กระทงเดียวไง

เออมากับผมสักสิบยี่สิบคนแต่ลอยกระทงอันเดียวกัน

คุณต้องเลือกสี่สิบ ยี่สิบคนที่เคยคุยอะไรมันก็ไม่ได้
น้องใบตองหมายถึงเพื่อนร่วมงาน

นึกว่าคุณไม่เลือกเลยอะออกเป็นสิบยี่สิบคนเลยเหรอ

ตองพอแล้วตอง
เรื่องของลอยกระทงมันก็ต้องคุยกันยาว
ถ้าแซวไปเรื่อยเดี๋ยวผมจะไปคุยต่อลำบาก

จะไปไหนไปลอยกระทงเหรอ